แต่เขามีการจัดรำวงย้อนยุคด้วยนะครับ
เป็นบรรยากาศงานศพที่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานั่นเองนะครับ

นะครับงานศพหลายงานแล้วนะนะครับ

ที่บางทีเปลี่ยนจากความเศร้าเป็นความสุขส่วนหนึ่ง
ในการที่จะส่งความสุขให้แก่ผู้เสียชีวิตในสิ่งที่ท่านชอบ
จะได้ท่านจะได้หมดห่วงนะครับ
ก็เป็นชาวบ้านร่วมกันรำวงย้อนยุคหน้างานศพ
ของคุณยายละเอียดจันแจ่มใสนะครับ
วัย เจ็ดสิบเก้า ปีบนสาราสวดศพวัดบางมารวน

ด้วยจังหวะที่สนุกสนานคลึกคลื้นนะครับ
โดยมีนางทุเรียนศรีนินวัย เจ็ดสิบสี่ ปี

ตั้งวงรำวงตามจังหวะเพลงบริเวณหน้า
ตั้งศพรวม ห้า เพลงด้วยกันนะครับ

คุณยายละเอียดเสียชีวิตด้วยโรคชะลา
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันมานานรักกันมาก
ไม่ว่างานไหนก็จะไปรำวงคู่กันในทุกครั้งนะครับ
ทางด้านของลูกสาวของคุณยายละเอียดนะครับ
ก็ชื่อคุณป้าเพ็ญศรีจันแจ่มใสนะครับ
บอกว่าคุณแม่ท่านชอบรำวงเป็นชีวิตจิตใจ

ที่มีงานรำวงก็จะไปร่วมรำวงทุกครั้ง
เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเรื่องของความสนุกสนาน
ดังนั้นเมื่อคุณแม่ท่านเสียไปนะครับ
ลูกสาวก็อยากให้คุณแม่มีความสุขอยากให้หมดห่วง
ก็เลยจัดงานรำวงแบบนี้
เป็นการไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายก่อนชาปนกิจนั่นเองนะครับ
นี่ครับบรรยากาศก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ
แห่งความสุขในการส่งความสุขให้กับผู้เสียชีวิต